กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมสุประชัย
ใจสมุทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชี
ผมได้รับมอบหมายจากพรรคภูมิใจไทยให้ลุกขึ้นอภิปราย
โดยมายืนอยู่ตรงนี้ที่จะอภิปรายเกี่ยวกับเรื่อง
การแก้ไขรัฐธรรมนูลมา หลายครั้งแล้วครับ

ซึ่งผมจำเป็นที่จะต้องขออนุญาตต่อท่านประธานในการที่จะอภิปราย
ในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น เราสภาแห่งนี้รัฐสภาแห่งนี้
ได้มีการลงมติ ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันในวาระหนึ่งรับหลักการ
และผมก็ได้มีโอกาสไปเป็นกรรมาธิการวิสามัญในการแก้ไขรัฐธรรมนูญในชุดนั้น
ในช่วงนั้นเรามีการ ถกแถลงกันจำนวนมากมายเกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญ
ทุกคนได้อภิปรายกันอย่างเต็มที่ ทุกคน ที่เป็นกรรมาธิการ ล้วนแล้วแต่
ทำงานกันอย่างทุ่มเทด้วยความหวังครับว่าในที่สุดแล้วประเทศของเราจะมีโอกาส
ในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยสสร สิ่งที่ภูมิใจไทยเองก็ได้มีการเสนอต่อพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่ต้น
ว่าภูมิใจไทยเองเห็นด้วยกับการที่จะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญพศ
รัฐบาลเองก็ได้ประกาศเป็นนโยบายเร่งด่วนฉบับที่ข้อที่สิบสองว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
สิ่งที่อยากจะเรียนต่อท่านประธานว่า จริงๆแล้วถ้าเราจะพิจารณารัฐธรรมนูญปี หกสิบ
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ก็ไม่ใช่เป็นรัฐธรรมนูญที่เลวร้ายไป อย่างที่ใครกล่าวหา
สิ่งที่มีตำหนิอยู่อย่างเดียว ก็ต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนั้น
อาจจะมีที่มาซึ่งไม่เป็นประชาธิปไตย
และวันนี้ ถ้าเราได้มีโอกาสทำให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตย
โดยมีที่มาที่ถูกต้องตามระบอบของมันแล้ว
ก็น่าจะเป็นช่องทางที่จะทำให้พวกเราประชาชนคนไทยจะได้ภาคภูมิใจกับมัน
และจะได้ใช้รัฐธรรมนูญที่เป็นประโยชน์
แต่วันนี้ผมต้องลุกขึ้นมา พูด ในเรื่องของรัฐธรรมนูญ
ด้วยความรู้สึกที่ค่อนข้างอึดอัดใจ
หลังจากที่เพื่อนสมาชิกของเราได้มีการยื่นต่อ ศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย

ก็เหมือนอย่างที่สมาชิกท่านว่า
ว่าหลังจากที่ ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งท่านเองมีหน้าที่ที่จะต้องตีความ

พวกเราก็กลับจะต้องมาตีความในสิ่งที่ท่านได้ตีความมา

ผมได้ฟังสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายก่อนหน้านี้
ก็ยิ่งมีความมั่นใจครับว่า
เราไม่มีทางที่จะคิดเหมือนกันเลยว่า
สิ่งที่สารท่านวินิจฉัยออกมานั้น
เป็นคำวินิจฉัยที่สรุปไปในทิศทางใด
มีการบอกว่า
ต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูล
ได้ลงมติ ได้ลงประชามติเสียก่อน

ก่อนอะไร

มีการวินิจฉัยว่า
อำนาจของรัฐสภาเนี่ย

หรือเฉพาะรายมาตรา
มอบให้สสรทำได้ไหม

อย่างมากมายในบรรยากาศที่เราคุยกันมา

ก็จะเห็นถึงความแตกต่างที่เกิดขึ้นในวิธีคิด

สิ่งที่ผมอยากจะย้อนกลับไปก็คือว่า
ความเป็นจริงที่มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
สภาแห่งนี้มีเป้าหมายตรงกัน
คืออยากจะให้มีการแก้ไข รัฐธรรมนูล

วันนี้ถ้าไม่มีการวินิจฉัยโดย ศาลรัฐธรรมนูญ
ผมก็มั่นใจครับว่าวันนี้การลงมติวาระสาม สภา
รัฐสภาทั้งสภานี้ก็จะเห็นชอบให้ผ่าน

แต่ในที่สุดเมื่อบรรยากาศมันสะดุดหยุดลง
เหมือนกับติดกับดักที่พวกเราอาจจะทำไว้เองหรือเปล่า

มันก็จะเป็นผลที่จะทำให้ ทุกอย่างมันอาจจะต้องล่มสลายไป
จากการที่พวกเราทุ่มเททำงานกัน
และผมคิดว่าเราไม่ควรจะให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการให้บรรยากาศการสะดุดหยุดลง
ของการที่เราทุ่มเททำงานมา
เราก็ควรจะหาช่องทางทางเลือก
ซึ่งเป็นไปได้โดยไม่ผิดกฎหมาย

และประกาศให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า
รัฐสภาแห่งนี้เราไม่ได้เล่นปลายหี่กัน
แต่เราตั้งใจจริงในการที่จะร่วมกัน

การทำให้รัฐธรรมนูลเป็นประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้น หากข้อเท็จจริงเป็นดังที่ว่า
จนทำให้เรามีความเชื่อกันได้ว่า
รัฐสภาแห่งนี้ไม่สามารถที่จะลงมติในวาระสามได้แล้ว
เนื่องจาก สารรัฐมนูลบอกว่าการจัดทำรัฐมนูล
จะต้องมีวิธีการที่จะ ไปถามประชาชน

หรือเป็นผู้มีอำนาจสถาปนารัฐมนูล
ก่อนว่าจะทำไม่จะทำหรือไม่ทำ
และเราไม่ได้ดำเนินการตรงนั้นเนี่ย
ผมว่าแทนที่เราจะทิ้งให้
สิ่งที่เราเคยทำมามันศูนย์เปล่าไป

ประชาธิปัตย์ท่านจุลินลักษณะวิสิทธิ์

กลับไปถามสารรัฐธรรมนูญอีกครั้งด้วยครับ
ให้ท่านด้วยอธิบายเถิดว่าสิ่งที่ท่าน ได้ มีคำวินิจฉัยของท่านมาเนี่ย
แท้จริงแล้วเนี่ย เราต้องทำอะไรกัน
เมื่อ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเด็ดขาดผูกพันพวกเรา
ผมก็เห็นด้วยว่าวันนี้เรายังไม่ควรที่จะต้องลงมติวาระสามแล้วครับ
แต่ผมก็เสนอแนวทางเห็นด้วยกับท่านจุรินทร์ สนับสนุนแนวคิดของพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ก็ขออนุญาตกลับเรียนต่อท่านประธานอย่างนี้ครับขอบพระคุณครับ